มาดูเรื่องของการยึดรีสอร์ทที่บุกรุกพื้นที่ป่ากันบ้างนะคะ
โดยทางด้านหัวหน้าฝ่ายตรวจสอบแปลงที่ดิน
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

บอกว่าการบุกยึดรีสอร์ทที่บุกรุกป่า
อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทัพลาน

ตามที่เจ้าของรีสอร์ทมีการกล่าวอ้างค่ะ
นายอุดมพรสิริรักษ์หัวหน้าฝ่ายตรวจสอบแปลงที่ดิน
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ร่วมกับทหารเดินหน้าตรวจสอบรีสอร์ทบุกรุก
กรมอุทยานแห่งชาติทัพลาน
แปลงรวมเนื้อที่เก้าร้อยไร่
แต่เจ้าของรีสอร์ทก็อ้างว่าพื้นที่ดังกล่าวนะคะอยู่ในเขตสปก.
จากการตรวจสอบอย่างละเอียดเจ้าหน้าที่ทำถูกต้องแล้ว

หรือว่ามีการลุกล้ำเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติทัพลาน
ปัจจุบันแนวเขตป่าสงวนแนวเขตพระราชกำหนด
สปกหรือว่าแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน
จะยึดถือแผนที่แนบท้ายกฎกระทรวง
และแผนที่แนบท้ายพระราชกำหนดเป็นหลักค่ะ

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ก็กล่าวต่อนะคะ
ว่าการที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงแนวเขตแผนที่ป่าไม้ตามกฎหมาย
หากเป็นป่าสงวนจะต้องออกโดยกฎกระทรวง
และจะต้องมีแผนที่แนบท้ายค่ะ
ส่วนเขตจังหวัดเขตการปกครองซึ่งมีการเปลี่ยนแปลง
หากยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงกฎกระทรวงหรือว่าท้ายพระราชกำหนด
ก็ถือว่าเขตป่าไม้ยังคงยึดถือแผนที่ป่าไม้เดิม

และพระราชกำหนดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ
ดังนั้นพื้นที่ที่ชุดพญาเสือร่วมกับทหารตรวจยึดรีสอร์ทบุกรุกป่า
จึงอยู่ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติทับลานค่ะ